จะพาไปดูผู้หญิงคนหนึ่งครับเขามาร้องเรียนบอกว่า
สามีเนี่ยนะครับเป็นทหารวันดีคืนดีครับประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ย
มาขอให้ยาบอกว่าเขามีปัญหาเรื่องหนี้สิน
อย่าได้ไหมเดี๋ยวเธอจะเดือดร้อนนะเดี๋ยวลูกจะเดือดร้อน
เธอก็โอเคเห็นใจก็หย่านะฮะแต่ก็มีสัญญากันไว้ว่า
จะต้องส่งเสียเลี้ยงดูลูกตั้งแต่ปลายปีหกสองนะครับ
จนถึงลูกนั้นจนกว่าลูกจะบรรลุนิติภาวะ
ปรากฏว่าล่าสุดครับสัปดาห์ที่ผ่านมา
สามีเนี่ยนะครับไปแต่งงานใหม่ครับ คุณผู้ชมครับ ค่ะ
ผู้เสียหายอายุสามสิบเก้าปีชื่อคุณปูครับบอกว่าแต่งงาน
มีทะเบียนสมรสเลยกับสามีเป็นทหารนะครับ
ตั้งแต่เป็นทหารเกณฑ์ปีห้าหนึ่งนะฮะนะครับจนมีลูกชายหนึ่งคนครับ
ปัจจุบันลูกเนี่ยอายุสิบสองแล้วนะครับ
หลังจากปลดประจำการตอนเป็นทหารครับสามีก็มาอยู่ด้วยที่ต่างจังหวัด
มีนายหน้ามาอ้างครับว่าเดี๋ยวจะพาสามีกลับไปเป็นทหารได้
เอาไหมแต่ว่าจ่ายสามแสนนะเธอก็เลยยอมกู้เงินมาจ่ายครับ
พอสามีนั้นสอบแข่งขันโอ้โหปรากฏว่าได้เป็นทหารครับ
ก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจนถึงสักประมาณปี สองพันห้า
ซึ่งตลอดเวลาสามีเนี่ยนะครับมีนิสัยเจ้าชู้
หลังจากนั้นครับสามีหายไปสองปีคือช่วงปีห้าเก้าถึงปีหกศูนย์ครับ
แต่จู่ปีหกหนึ่งนั้นก็กลับมาอยู่ด้วย
ก็แปลกดี เออย้อนให้ฟังก่อนนี่คือเรื่องตั้งแต่ปีห้าหนึ่งใช่ไหมเป็นทหารเกณฑ์นะครับ
พอปลดประจำการกลับมาปุ๊บก็กลับไปเป็นทหารใหม่
แล้วก็คบกันเรื่อยเนี่ยนะครับพอถึงปีห้าเก้าก็อย่างที่บอกว่าก็หายไปสองปี
ปีห้าเก้าปีหกศูนย์พอปีหกหนึ่งกลับมาจนปีหกสองเนี่ยนะครับ
สามีออกอุบายบอกว่าโหตอนนี้ มีปัญหาหนี้สินอยู่นะครับ
ถ้าโดนโทษวินัยเนี่ยเธอก็จะเดือดร้อน ลูกก็จะเดือดร้อนไปด้วย หย่าได้ไหมค่ะ อืม
แล้วเขามีการส่งรูปตัวเองมาคุณผู้ชมมีข้อความบอกว่าไปหย่าได้ไหม
เธอก็เลยหลงเชื่อคำพูดครับอะหย่าก็หย่าทีนี้ยอมหย่าให้
แต่มีข้อแม้ครับว่าต้องส่งเสียลูกห้าพันบาททุกเดือน
ตั้งแต่วันที่สองธันวาคมปีสองพันห้าร้อย
จนกว่าลูกจะบรรลุนิติภาวะนะครับ นะฮะหลังจากที่ หลังจากหย่ากันนะฮะ
สามีนั้นก็ยังมาอยู่ด้วยแต่ว่าไม่มีทะเบียนสมรสนะครับ
จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือปีนี้แหละช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับ
สามีพฤติกรรมเปลี่ยนไปนะครับสืบไปสืบมารู้ความจริงว่าสามีนั้นไปมีหญิงอื่นครับ
และสัปดาห์ก่อนเนี่ยสามีมาขอเลิก

สามีไปแต่งงานใหม่มีรูปงานแต่งออกมาใส่ชุดทหาร
บอร์ดก็เป็นชื่อสามีครับแล้วก็ฝ่ายหญิง
เธอก็เลยเอาแชทที่คุยกับทางสามีมาให้ดู
พยายามทวงถามสิทธิ์เรื่องเงินเลี้ยงดูลูกนะฮะ
แต่ฝ่ายสามีทหารเนี่ยบอกว่าก็ไปฟ้องเอาแล้วกัน
ลำพังตัวเองก็ไม่พอกินแล้วทางใครทางมันแล้วกันทีนี้
แต่งงานใหม่แล้วด้วยนะฮะล่าสุดครับคุณกันจอมพลัง
พาผู้เสียหายคุณปูเนี่ยนะครับ ไปร้องเรียนกับเจ้ากรมเจรทหารบกครับ
เพื่อเป็นคนกลางเจรจากลายเกลี่ยและมีการทำบันทึกข้อตกลงใหม่
คุณการจอมพลังบอกว่าสงสารผู้เสียหายนะครับ
เพราะทุกวันนี้ใช้ชีวิตยากลำบากครับแต่ว่าอดีตสามีอยู่อย่างสุขสบายนะครับ
เวลาฝ่ายหญิงไปทวงเงินก็จะถูกต่อว่าว่าเป็นขอทานหรือไงนะครับ
ส่วนคุณปูเนี่ยผู้เสียหายบอกว่าอยากขอความเป็นธรรมครับ
ให้อดีตสามีนั้นจ่ายเงินเลี้ยงดูลูกตามที่ตกลงกันไว้นะครับ
แล้วก็จ่ายเงินสามแสน สามแสนที่ไปกู้มาให้ ไป เดินเรื่องใช่ไปเดินเรื่องเป็นทหารนะครับ เป็น ทหาร ค่ะ
ไปฟังเสียงผู้เสียหายครับคุณผู้ชมครับ มีคนมาติดต่อว่าอยากได้รับราชการไหมเราก็อยากได้ มีหน้าที่การงานที่ดีให้กับครอบครัวเป็นเสาหลักให้กับทั้งบ้าน เราก็เลยยอมเสียตรงนั้นนะคะเพื่อที่ให้เขาเข้ามาแต่พอเราได้เขาเข้ามาแล้วเขากลับ
ฉันและลูกออกไปจากชีวิต โดยที่ไม่ได้รับผิดชอบอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นหนี้สินที่เป็นอยู่
และลูกก็ไม่ได้ส่งเสียให้เต็มที่ค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปหย่าไปตอนปลายปีหกสองใช่ไหมฮะ
ฝ่ายชายต้องส่งเสียจนกว่าลูกจะบรรลุนิติภาวะนะครับ
เริ่มจ่ายสองตุลาคมนะเป็นตุลาคมนะนะครับเดือนละ ห้าพัน บาท

ให้จริงเดือนละ สองพัน บาทพี่เต้นฮะบางเดือน สามร้อย บาท
นี่ไม่ได้ตกศูนย์ไปนะฮะให้หลักร้อยเองนะครับ

คุณปูเผชิญหน้ากับอดีตสามีทหาร
ครั้งแรกครับก็มีทางเจ้ากรมเจรทหารบก
เป็นคนกลางช่วยไกลเกลี่ย
ผลการพูดคุยคุณผู้ชมครับได้ข้อตกลง
โดยการหักเงินเดือนจากบัญชีฝ่ายชายทุกเดือน ห้าพัน บาทครับ
แล้วก็จะมีการโอนเข้าบัญชีลูกนะฮะ
ส่วนเงินสามแสนครับกองทัพบกยืนยันว่า
ไม่มีการใช้เงินซื้อตำแหน่งเออนี่ มันไปเกี่ยวกับทางกองทัพ ด้วยนะ อืมอ้าวค่ะ เออ

หากผู้เสียหายติดตามว่าผู้ที่เรียกรับเงินเป็นใครเนี่ย
กองทัพบกเนี่ยจะไปติดตามเอาเงินคืนแล้วก็จะเอาผิดด้วย
กับคนนั้นที่อ้างว่าเดี๋ยวไปวิ่งเรื่องทหารให้อยากเป็นทหารไหมเนี่ย
นี่ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งซ้อนเข้ามาด้วยเนาะ
เงินสามแสนเรียกรับเขาสามแสนแล้วบอกจะให้เป็นทหาร